ส่วนเกมทีมชาติไทยนะครับ
ก็วางโปรแกรมในการอุ่นเครื่องปีหน้าไปแล้วด้วย

แล้วก็เรียกนักเตะดาวรุ่งนะครับมาเสริม
ทีมมีการประชุมสรุปผลงานครับของทีมชาติชุดใหญ่ที่ลงอุ่นเครื่อง

พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็เป็นประธานในที่ประชุม
ประชุมร่วมกับทีมงานของมิรวรรณรายวัช
แล้วก็โค้ชเฮงวิทยาลาฮกุลประธานพัฒนาเทคนิค
หลังประชุมครับโค้ชเชงก็บอกว่า
สองนัดที่ผ่านมาสิ่งที่ต้องปรับก็คือ
เกมโต้กลับนะครับที่ขาดความต่อเนื่อง
รวมถึงจังหวะการเล่นที่แม้จะครองบอลได้ดี
แต่ว่าเป้าหมายแล้วก็ทิศทางต้องชัดเจนกว่านี้
คือครองบอลเพื่ออะไรเพื่อที่จะสวนกลับ

มันต้องมีสองลักษณะชัดเจนจากที่โค้ชเฮงให้สัมภาษณ์ไว้
แล้วก็รายวัชก็บอกนะครับว่า
กำลังพยายามจะหานักเตะใหม่เข้ามาทดแทน

เพื่อการสร้างทีมในอนาคตแน่นอนการอุ่นเครื่อง
อยากจะพาทีมไทยไปเก็บตัวที่ยุโรปบ้าง
เพื่อหาโอกาสอุ่นเครื่องกับทีมชั้นนำ

เพราะว่าในช่วงนั้นนะครับบางทีมเขาอาจจะอุ่นเครื่องกับ
ทีมในเอเชียที่ผ่านไปเล่นในรอบสุดท้าย
ไทยก็อาจจะอาศัยตรงนั้นด้วยจังหวัดตรงนั้น

คือรัสเซียมันก็เดินทางจากไทยไปได้เหมือนกัน
ก็อาจจะมีโอกาสมาเก็บตัวที่ไทย

เย็นนี้โปรแกรมฟุตบอลถ้วยครับโตต้าลีกครับ

ทีมหนึ่งเดียวจากทีสองนะครับหลีกรอง

เจอกับสุโขทัยสองคู่หลังที่ผมพูดไปเนี่ยเตะเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ